ด้วยเรื่องราวของคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับ

เนี่ยฮะข้างหลังของเราครับนี่คือคุณบิ๊กเอ็มนะฮะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นกระแสฮือฮาเจ้าตัวตอนแรกลงภาพบอกว่าถูกลอตเตอรี่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เขาบอกช็อกกรี๊ดแตกกันไปหมดเลยคนที่เห็นก็ช็อกไปด้วย
คนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะเลยนะ
โอ้โหไม่ต้องเป็นดาราแล้วมั้งถ้าเป็นผม ผมไม่อ่านข่าวแล้วนะฮะเออ

ตกลงแล้ว ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยคุณบิ๊กเอ็มเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ล้านจริงหรือเปล่า
เพราะก็มีอีกคนหนึ่งเขาโพสต์เหมือนกันว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง

ย้อนกลับไปดูโพสต์ของคุณบิ๊กเอ็มก่อนครับ
คุณบิ๊กเอ็มกฤษธริศฮะ

อันนี้ คือแคปชั่นโพสต์ของเขา เออ

ดีใจขนาด นั้นคุณ ดูสิครับ ทั้งตัวคอควายและงองูและยอยักษ์เนี่ย ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับให้กับลูกค้าทุกคนที่
คือช็อกมากเขาโพสต์แคปชั่นนี้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หกใบ

เนี่ยนะฮะที่เขาโพสต์คือภาพนี้นะ
ใบละหกล้านสี่ใบ

ไม่เคยประสบพบเจอกับตัวเองเลยครับความรู้สึกแบบนี้
แต่ปรากฏว่าดีใจได้แป๊บเดียวฮะกลายเป็นดราม่าเลยเพราะว่าอะไร
มีเจ้าของร้านเพชรชื่อว่าคุณโอ๊ตเป็นผู้หญิงนะครับ
เธอเองก็โพสต์ภาพเหมือนกันว่าเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาหมาดๆเมื่อวานนี้ ได้รางวัลเนี่ยยี่สิบสี่ล้านกว่าบาท
แล้วบังเอิญว่าภาพที่คุณโอ๊ตเจ้าของร้านเพชรโพสต์กับภาพที่คุณบิ๊กเอ็มโพสต์เนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนกันเลยอะ ลองดูนะครับอะอันนี้คือของคุณโอ๊ตนะอืม
ขี้เกียจพูดเยอะเจ็บคอรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่แปดสี่หกหกเก้า นี่นะฮะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวลองขึ้นหน้าจอเทียบคู่กันหน่อยที่คุณโอ๊ตโพสต์กับที่คุณบิ๊กเอ็มโพสต์ครับ
เอ๊ะทำไมตกลงแล้วใครกันแน่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ประเด็นคำถามที่เกิดขึ้นดราม่าที่เกิดขึ้นว่าตกลงใครโกหก
หรือตกลงใครเป็นเจ้าของตัวจริง มันมี คำถามเยอะมากครับ อืม
เนี่ยนะฮะตกดึกครับคุณบิ๊กเอ็มก็เลยต้องอัดคลิปชี้แจง
บอกว่าลอตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยได้มาจากเจ้าของร้านเพชรชื่อว่าพี่โอ๊ต
ก็คือคุณโอ๊ตที่เขาก็โพสต์ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ ล้านบาทเหมือนกัน ค่ะ
ได้มาจากพี่โอ๊ตเป็นคนรู้จักกันที่เลือกลอตเตอรี่มอบมาให้
พี่โอ๊ตเองเขาซื้อไว้เยอะและจะมอบเป็นของสมนาคุณให้กับลูกค้าร้านเพชร
วงกลาง นิ้วกลางที่เขาใส่ฮะวงนั้นได้มาอืม
แล้วก็ได้ลอตเตอรี่มาด้วยหนึ่งใบก็เลยเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ย
ถูกหนึ่งใบหกล้านบาท
แต่อาจจะรีบไปแคปภาพมาด้วยความดีใจไง
คุณโอ๊ตเนี่ยเขาจะต้องแจกลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
ให้กับลูกค้าทุกคนแล้วพี่โอ๊ตก็เลยจิ้มมาให้ให้ใบนี้กับผมนะครับเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์
ที่ลงไปคือมันคือมูลค่ารวมนะครับของรางวัลทั้งหมดก็คือ ยี่สิบสี่ ล้าน
แต่จริงๆอะคือผมถูกหนึ่งใบนะครับคือผมได้หกล้านบาทครับ
ย้ำชัดๆว่าคุณบิ๊กเอ็มถูกแค่ หนึ่ง ใบได้แค่ หก ล้านบาทเท่านั้นนะครับ
คุณบิ๊กเอ็มบอกแบบนี้ชัดเจนนะเอาทีนี้บ่ายที่ผ่านมาครับ
คุณบิ๊กเอ็มและคุณโอ๊ตเจ้าของร้านเพชรมาเจอเจอกันนะฮะ
คือ ตอนแรกคนก็คิดว่าเอ๊ะคุณโอ๊ตเนี่ยเขาจะโกรธไหมเนี่ยคุณบิ๊กเอ็มมา ค่ะ อื
มาเหมาว่าตัวเองถูก ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยกลายเป็นข่าวกลายเป็น

นั่นแหละครับแต่ว่าคุณโอ๊ตก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณบิ๊กเอ็มเขาก็มีการชี้แจงไปแล้ว
สองคนมาเจอเจอกันครับและเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมกันที่แรก
หลังจากที่หน่วยงานที่เขารับซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะวันนี้เอาเงินสดมามอบให้เลย ยี่สิบสี่ ล้านบาท
นี่นะครับแล้วก็มีการ์ดคอยคุ้มกันแน่นหนาเพราะว่าเงินเป็น สิบยี่สิบ ล้านนะครับ
คุณแจ๊กกะรีนครับนักข่าวของเราไปทำข่าว คุณเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ
คุณแจ๊กกะลีนได้เห็นเงินกองโต ยี่สิบสี่ ล้าน เห็นกับตาเนี่ย เนี่ยจังหวะเนี้ยฮะเห็นเลยเหรอคะ อุ๊ยตายแล้ว
บนโต๊ะนั่นน่ะสิบเจ็ดล้านนะคุณ แล้วอยู่ในกระเป๋าเซฟอีกกว่าเจ็ดล้าน
พี่แจ๊คได้จับด้วยนะน่ะ อยากจะสัมผัสต่อมือคุณแจ๊กกะรีนจังเลยครับ
นี่ฮะครั้งหนึ่งในชีวิตครับ คุณแจ๊กกะรีนบอกว่าขนลุกมากและเห็นพี่กาดข้างๆไหมครับ
โอ้โหเข้มเลยอะคุมเข้มเลยนะฮะ หลังจากที่จับเงินเรียบร้อยอ้าวเปิดใจคุยครับ ค่ะ
คุณบิ๊กเอ็มบอกว่าทันทีที่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะขนลุกและดีใจมาก
ร้านเพชรก็คือคุณโอ๊ตส่งข้อความมาบอกก็เลยไปเซฟภาพที่ถูกรางวัลเอามาโพสต์นี่นะฮะ
โดยที่ก็ไม่รู้ว่าภาพภาพนั้นเนี่ยพี่โอ๊ตเจ้าของร้านเพชรจะเอามาโพสต์เหมือนกัน
ขอดูภาพที่เป็นภาพประกาศรางวัลที่บอกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทหน่อยครับ เป็นภาพเดียวกันภาพนั้นแหละฮะ
อันนั้นแหละเขาบอกว่าแหมต่างคนก็ต่างต้องการเอาภาพไปโพสต์เหมือนกันมันก็ใจตรงกันพอดีนะครับ
ย้ำชัดๆอีกครั้งว่าถูกจริงแค่หนึ่งใบหกล้านบาทสำหรับคุณบิ๊กเอ็ม
ที่เหลือก็น่าจะเป็นของทางร้านนั่นแหละครับภาพที่ต่างฝ่ายต่างเอาไปโพสต์ตรงกันก็คือ
ด้านขวาของจอเนี่ยฮะเห็นไหมคุณโอ๊ตเอาไปโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก ของเธอก็ภาพนี้
แล้วก็ทางด้านของคุณบิ๊กเอ็มก็เอาภาพนี้ไปโพสต์เหมือนกัน ยืนยันว่าไม่ได้มีการสร้างกระแสสร้างคอนเทนต์แต่อย่างใดนะครับ
ลองฟังพระเอกดวงดีคุณบิ๊กเอ็มกันหน่อยครับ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
หลังจากนี้เงินที่ได้เอาไปทำอะไรบ้างครับคุณบิ๊กเอ็ม
เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือจะไปทำบุญที่โรงเรียนบ้านเกิดอยู่ที่ขอนแก่นครับ

ส่วนคุณโอ๊ตครับคุณมิ้นคุณผู้ชม

คนนี้เลยตัวจริงเสียงจริงนี่ครับคุณโอ๊ต
เจ้าของร้านเพชรเปิดใจกับคุณแจ๊กกะรีนไทยรัฐทีวี
เล่าถึงที่มาความปังแบบอลังการบอกว่า

ชื่อของเธอคุณผู้ชมเชิญชมหน้าจอครับ
คุณโอ๊ตเจ้าของร้านเพชรปัจจุบันชื่อจริง

อภิมหาโชคภัยศาล
เพชรพันปีอภิมหาโชคภัยศาล

นี่เปลี่ยนปุ๊บก็คืออภิมหาโชคมาเลยหรือเปล่า นี่แหละครับเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะอายุสี่สิบเก้าครับเปิดร้านเพชรมาได้
ปีเมื่อก่อนทำอสังหาริมทรัพย์ เรื่องราวของคุณโอ๊ตเนี่ยอันนี้เธอก็เล่าย้ำเป็นเรื่องความเชื่อเธอบอกว่าท้าวเวสสุวรรณมาเข้าฝัน

กราบไหว้บูชาและเชื่อว่าจะให้โชคลาภ

ตเตอรี่ตามนี้นะมีเลขหกตัว
บอกแบบตรงๆคุณโอ๊ตก็เลยไปตาม
หาซื้อและนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ก่อนหน้านี้นะฮะถูกรางวัลที่
มาแล้วถึง สาม รอบในห้วงเวลา
ปีครับคุณ สามรอบเลยเหรอคะ?

บอกว่าลงทุนซื้องวดละหลายพันใบ

ใบละแปดสิบขั้นต่ำก็ลงทุน
ไปแสนหกนะฮะคิดให้เลยเรียบร้อย

ตัวเลขที่แน่ชัดเอาเป็นว่าเงินรวม
ที่จะได้ ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท

ก็เหลือเหนาะประมาณ สิบแปด ล้าน
หนึ่งแสนห้า

สัมผัสเลขรวยแบบนี้ก็อาจจะ มี ค่ะ

อย่าเพิ่งเรียกว่ารวยครับจริงแล้วเนี่ย
ทำธุรกิจก็ได้เงินเยอะเหมือนกัน
แล้วบอกอีกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมา
เธอไม่ได้รู้จักคุณบิ๊กเอ็มเป็นการส่วนตัวนะ

ร้านเพชรนั่นแหละแล้วเดี๋ยวคุณสังเกตนะครับ

คนหาว่าพี่ไปก๊อปมา
ใช่ เออประมาณอย่างนี้หาว่าทำ
ไปก๊อปเหมือนของดารามาเลยอะไรอย่างนี้
พี่ก็เลยถามน้องเขาน้องเขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ข่าวให้
ฝันค่ะปกติพี่เป็นคนเล่นลอตเตอรี่เยอะอยู่แล้ว
ฝันว่าทาเวสวรรณท่านมาบอกว่ากูจะให้โชคมึงอย่างเงี้ย

คราวนี้พอพี่ตื่นพี่ก็มานั่งจดอย่างนี้
แล้วท่านก็บอกว่าแต่ก่อนที่จะตื่นก็คือท่านบอกว่า

ท่านท่านบอกหกตัวเลยเหรอคะ เป๊ะๆอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ
เลยค่ะจะบอกว่าถูกสามรอบแล้วรางวัลที่หนึ่ง

แต่มันไม่เป็นข่าวเฉยรวยกว่านี้อีก

น้องจ๋าทำธุรกิจมันได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ้าวรวยกว่านี้อีกทำธุรกิจ
คือถ้าทำมาหากินยังไงก็ไม่มีวันอดตายครับ
คุณ โอ๊ตเพชรพันปี อภิมหาโชคไพศาลย้ำมานะฮะ ค่ะ
และหน้าผากของเธอที่เห็นสัญลักษณ์นั่นคือตัวโอมครับ
เห็นว่าศักดิ์เองด้วยอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลย้ำนะครับ
คุณโอ๊ตฝากย้ำว่าเรื่องของโชคเนี่ยมันก็แล้วแต่คน

แต่สิ่งสำคัญคือถ้าหากว่าอยากจะรวยอยากมีเงิน

ขยันทำมาหากินรับรองไม่อดตายและต้องทำมาหากินให้ ถูก สุจริตด้วยนะครับ จะบอ กว่าถูกสามรอบแล้วรางวัลที่ หนึ่ง